ปีเองทำงานมาไม่เคยขอกลับบ้านเลย

นี่บ่ โอ้ เออไปหับลูกหับเมีย เด้อ

นี่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน

เฮ้ย ให้จริงเหรอ?
คือประมาณว่าคงดาวให้

เท่าแก่ใจดีตอนแรกมาถามลูกน้องว่า
บ้านเองอยู่ไหนเนี่ยนะอยู่มองใด
นะก็บอกอยู่ร้อยเอ็ด

ไม่กลับบ้านกี่ปีแล้วหกปีแล้วครับ
นะครับก็ยื่นกุญแจรถกระบะป้ายแดงให้

แม้ว่าเสียงคุณกันคุยกันท้ายคลิปจะถามว่า
ตอนส่งค่อยว่ากันหักเป็นเงินเดือน
ก็แสดง ว่าเท่าแก่ในดาวรถกระบะให้ อ๋อ
โดยลูกน้องต้องผ่อนค่างวดเอง

ใช่แต่ก็ถือว่าเท่าแก่ใจดีนะ
เพราะว่าดาวนี่น่าจะหลายแสนอยู่นะ

เสาหลักของครอบครัวเอาไปเลยเที่ยวให้สนุกพักผ่อนให้เต็มที่เด้อ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับ
มีคนเข้ามาชื่นชมนายจ้างนะฮะเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าน้อยคนจะอื้อเฟื้อลูกน้องได้ถึงขนาดนี้
เพราะชื่นชมลูกน้องคนนี้ด้วยทำงานมาหกปี
ไม่เคยหยุดไม่เคยลาไม่เคยกลับบ้านต่างจังหวัด
คือต้องเข้าใจนะคนที่อยู่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย
บางทีนะบางคนนะอ้าวพ่อไม่สบายต้องกลับต้องกลับสำคัญนะครับ
แต่บางทีลากลับบ้านหน่อยคิดถึงบ้าน
แต่บางทีบอกเดี๋ยวสิบวันกลับยี่สิบวันแล้วยังไม่กลับมาเลย